แต่ว่าคู่นี้เนี่ยเขาเตรียมแต่งแล้วจะเป็นว่าที่เจ้าสาวแล้วนะคะ
สำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ
อันนี้เป็นคลิปที่เขาขอเซอร์ไพรส์กัน
ใช่หนุ่มเนเงินเจตรินคุกเข่าขอแต่งงานไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ดูบรรยากาศเลยโอ้โหชื่นมื้นสุดเลยนะคะแต่เห็นโมเมนต์โมเมนต์แบบนี้
นึกว่ามันน่าจะเป็นข่าวดีแต่กลับต้องมาปวดหัวกับกระแสข่าวเมาส์เยอะเลย
ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ในวันนั้นเนี่ยเขาบอกว่าจัดฉากขึ้นมาหรือเปล่า
มันไม่น่าจะใช่การเซอร์ไพรส์นะฝ่ายหญิงเนี่ยจะต้องเป็นคนออกเงินไปซื้อแหวนแน่เลย
รวมไปถึงเงินทั้งหมดเนี่ยเป็นของเจนนี่ทั้งสินสอดทั้งเรือนหออันนี้คือกระแสข่าวเมาส์นะ
อืมบันเทิงไทยรัฐไม่รอช้าค่ะสอบถามไปยังลูกทุ่งสาวเจนนี่เลย
ให้เธอเคลียร์กับเราหน่อยนะคะว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
ไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ หนูกับเน ไม่ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่แล้ว
เพราะว่าเราก็ผ่านกระแสข่าวมาเยอะแยะแล้วเราก็เลยแบบโตขึ้นในระดับหนึ่งนะคะ
ก็จริงแล้วมันแล้วแต่ทุกคนจะคิดเลยเพราะว่าคนที่เขาไม่เชื่อเนี่ย
ต่อให้หนูมายืนยันว่าเฮ้ยมันเป็นเงินของเนจริงๆนะคะเขาก็ไม่เชื่อ
จริงก็คือย้ำตรงนี้ได้เลยว่าเป็นเงินของเน เพราะว่าเนเขาก็ทำงานเหมือนกันนะคะ
แหวนไม่ได้แพงเลยค่ะทุกคน ถ้าเขาไม่มีหนูอะเขาก็อยู่ได้
ถ้าหนูได้เลิกเมื่อไหร่หรือว่าหนูได้วันที่แน่นอนแล้วว่าจะแต่งเมื่อไหร่ก็จะรีบแจ้งทุกคนให้ทราบนะคะ
จังหวะนั้นคือในเงินเขาวางแผนเอาไว้ว่าจะให้แบบว่ามีนักดนตรีในวงเนี่ยนักร้องอีกคนนึง
เข้าไปเจาะแจ๊กับเจนนี่ไปช่วยแบบเอ๊ะมีอะไรติดผมเจนนี่หรือเปล่าเข้าไปปุ๊บเนเงินก็แบบตีโมโหไปเลย
เจนนี่กับทุกคนในวงก็ตกใจ
ตกใจว่าเฮ้ยในเงินจะมาทำแบบนี้ไม่ได้
เพราะหน้าตอนนั้นเขากำลังไลฟ์เฟซบุ๊คแบบไลฟ์คอนเสิร์ตสดอยู่
หลายคนก็ตกใจแต่ท้ายที่สุดแล้วในเงินไม่ได้จะเข้ามาต่อยค่ะ

ยืนยันว่าไม่ใช่การท้องก่อนแต่งไม่ใช่การจัดฉาก
แหวนที่เอามาขอเนี่ยก็เป็นของในเงินเอง

มีอีกหนึ่งดราม่าค่ะสดร้อนเลยคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าล่าสุดในโลกโซเชียลฮือฮา
อีกแล้วคุณผู้ชมมีแชทหลุดคุณผู้ชม
หลุดนะคะเป็นข้อความภายในค่ายนี่แหละค่ะ

ซึ่งมีข้อความแชทหลุดออกมาบอกว่าเนี่ยนะคะ
สรุปเลยก็คือว่าน้องเจนนี่เนี่ยจะได้คัดสมาชิกออกไปสองคนค่ะ
เพราะว่าน้องเนี่ยชอบทำตามใจตัวเองไม่ทุ่มเททำงานที่ตัวเองได้รับมอบหมายให้ดีนะคะ
จำเป็นต้องออกจากค่ายไปนะคะเพื่อให้เป็นตัวอย่างกับศิลปินของคนอื่นด้วยนะคะ

นะคะแต่ก่อนหน้านี้นะคะเธอกลับออกมาโพสต์ว่าที่น้องหยุดงานเป็นเพราะตรวจพบเจอก้อนเนื้อที่เข่า

ซึ่งพอข้อความแชทนี้หลุดออกมานะคะก็ทำเอากระแสดราม่าเกิดขึ้นกับเจนนี่ทันทีค่ะ
โดยเมื่อเย็นของเมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะคะเธอก็ได้ออกมาไลฟ์สดค่ะ
บอกว่าแชทที่หลุดออกมานะคะความจริงไม่ได้เรียกว่าแชทหลุดหรอกค่ะ
รู้ดีอยู่แล้วว่าแชทมันต้องออกสู่สาธารณะนะคะเพราะว่ามันเป็นแชทพูดในกรุ๊ปนั่นแหละค่ะ
เนื้อหาในแชทหมายความว่าคนที่อยู่ก็ขอบใจนะคะที่ยังอยู่กัน
ใช่นะคะส่วนใครที่ออกไปก็ขอบคุณด้วยละกันเพราะเธอมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบอีกมากมายค่ะนะคะ
พร้อมยืนยันว่าเธอเนี่ยไม่มีทางไล่เด็กออกจากค่ายแน่นอน
ในค่ายของได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยถ้าเกิดว่าติดตามเนี่ยเด็กค่ายเขาเยอะนะ

แต่ว่าหลังอย่างที่เจนนี่เขาบอกไปว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าอาจจะแบบดื้อหน่อยหรืออะไรอย่างนี้
นอกทางบ้างแบบควบคุมกันไม่ได้ก็ต้องมีการปล่อยเนาะ
แต่ว่าทางบันเทิงไทยรัฐก็ติดต่อน้องซีนบัตเตอร์ไฟล์เหมือนกันนะคะ

ก็เดี๋ยวรอฟังดูแล้วกันนะคะว่าเหตุผลจริงๆเป็นเพราะเจ็บเข่าหรือว่าโดนไล่ออกไปเนาะ

ตอนนี้ก็ใจเย็นอย่าเพิ่งไปดราม่านะ